เริ่มต้นที่เรื่องราวของทีมชาติไทยกันดีกว่านะครับ
สำหรับศึกชัยหน้าครับอาทิตย์หน้าติดตามกันได้นะครับ
พฤหัสบดีเป็นเกมแรกที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดให้ชมกันด้วย
สำหรับการเจอกันระหว่างทีมไทยกับจีน
ล่าสุดครับจากรายงานของทีมชาติไทยเราเนี่ยนะครับ
ประกาศรายชื่อไปเรียบร้อยแล้วอาจจะมีการถอนตัวหรือเปล่า
เดี๋ยวติดตามกันเพราะว่าคนในภาพที่เห็นนั่นก็คือ
สุมัญญาปุริสายเห็นมีข่าวว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับ
ศิริษักยอดญาติไทยกุญซือทีมชาติไทยเตรียม
ที่จะเรียกเกิกฤทธวีการเข้ามาแทนที่นะครับ
เกิกฤทธิ์เนี่ยก็ดีกรีก่อนอันนี้เราทราบอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เคยพาทีมไทยเป็นแชมป์ซีเกม
แล้วก็ได้อันดับสี่เช่นเกมได้แชมป์อาเซียนคลับสองสมัย
แล้วก็อยู่ในชุดนะครับที่เข้ารอบสิบสองทีมสุดท้ายของบอลโลกในโซนเอเชียด้วย
แล้วก็หลุดทีมชาติไปหลังจากที่แพ้ญี่ปุ่นศูนย์ต่อ
เมื่อปีสองพันหกสิบก็คือเกือบสองปีมาแล้ว
ครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ
ทีมงานผู้ฝึกสอนรวมทั้งสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
จะมีการประเมินอาการเจ็บของสุมัญญาอีกครั้ง
คาดว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้
ก่อนที่นักเตะชุดชัยหน้าครับนะครับจะเข้ารายงานตัววันจันทร์ที่

คือเจ็บมากเจ็บน้อยเนี่ยเชื่อว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่มีส่วนกับเกมของการท่าเรือ
แล้วค่อยมาดูอีกครั้งว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยมันจะพร้อมหรือเปล่านะครับ
สำหรับการไปแข่งขันชัยหน้าครับนะครับ
ใช่ก็คงต้องประเมินกับทางสโมสรด้วย
ถ้าสโมสรเห็นว่าไปแล้วเนี่ยอาจจะรับใช้ทีมชาติได้ไม่เต็มที่
ดังนั้นเนี่ยเอาคนที่ไปก็อยากให้พร้อมที่สุด
ด้วยเพราะว่ามีเวลาในการเตรียมทีมค่อนข้างจะน้อยนะครับ
และที่สำคัญก็คือกลับมาเนี่ยไม่อยากให้มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับ
ถ้ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยติดตัวไปนะครับ
มาดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติจีนกันบ้าง

ชุดแชมป์โลกปี สองพันหก ขึ้นเป็นกุญสือคนใหม่
สื่อในจีนเขาก็พยายามไปขุดคุย
แล้วก็สืบข้อมูลว่าสมาคมฟุตบอลจีนเนี่ย
เซ็นสัญญากับคานาวาโลแบบระยะสั้น
เฉพาะช่วงชัยนะครับหรือว่าทำหน้าที่กุญสือถาวรนะครับ
ก็ยังไม่มีคำตอบมาจากสมาคมฟุตบอลจีนนะครับ

ไทยเจอกับจีนจะเริ่มเข้าสัญญาณในการถ่ายทอดหกโมงเย็นนะครับแล้วเราก็จะมีวิเคราะห์เกมมันก่อน
จากนั้นเนี่ยจะเริ่มแข่งขันเวลาสิบแปดนาทีสามสิบห้านาทีหรือว่าหกโมงครึ่งกว่านั่นแหละ
ติดตามกันได้เลยนะครับซึ่งผลการแข่งขันในคู่นี้ครับ
จะส่งผลต่อการถ่ายทอดในเกมนัดต่อไปของทีมไทย
ถ้าเกิดเราเอาชนะจีนได้เราจะถ่ายทอดนัดชิงชนะเลิศ
เวลาสิบแปดนาทีสามสิบห้านาทีของวันที่ยี่สิบห้ามีนาคม
แต่ถ้าเกิดเราแพ้จีนเราจะเล่นนัดชิงอันดับสามนะครับ
ในเวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที